ข้างในอาคารกีฬาเวท๒ศูนย์กีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง

โอ้โหการออกท่าออกทางออกรถ
ช่วงที่เขาจะจับหมายเลขจับเบอร์กันเนี่ย

ผู้สมัครทั้งกองเชียร์ของพักการเมืองต่าง
กองเชียร์ก็ขึ้นไปบนอัธจันทร์นะครับ

แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากภักดิ์พลังประชารัฐ
ก็นั่งคู่กันพอดีเลยกับลุงตู่ครับ

แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรครวมไทยสร้างชาติ
ถือว่าเป็นการสวมเสื้อต่างพัก
และมาเผชิญหน้ากันเป็นครั้งแรก
ขณะที่การจับหมายเลขผู้สมัครนะครับ
เริ่มขึ้นเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ตามกระบวนการแล้วกรกตครับ
ก็จะขานชื่อผู้สมัครสอสอแต่ละคนที่มาก่อนเวลา
แล้วก็ถือว่ามาพร้อมกันนะครับ
แล้วก็ให้ผู้สมัครแต่ละเขตตกลงกันว่า
ใครมาก่อนมาหลังไม่มีทางล่ะครับคุณผู้ชม
ไม่มีทางที่จะตกลงกันได้นะฮะ
ก็ลงความเห็นว่าจะให้มีการจับคิวก่อน
แล้วค่อยจับหมายเลขจับเบอร์กันอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากนั้นผู้สมัครแต่ละคนก็จับหมายเลขครับ
ใครได้เลขตัวเดียวซึ่งเป็นความใฝ่ฝัน
เพราะว่ารู้สึกว่าคนจะจำจำง่าย
ก็ร้องเฮกันด้วยความดีใจครับ

ที่นั่งถือป้ายกันอยู่บนอัธจันทร์
ผู้สมัครคนไหนเขาได้เบอร์ที่ตัวเองหวัง
สีหน้าก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ
นี่ฮะใครสมหวังก็กระโดดตีมือไฮไฟฟ์กัน
นายสินปวิทย์น้อยสมมิตรนะครับ

จากพรรคเพื่อไทยคืออยากได้เบอร์แปด
อยากได้เบอร์แปดเพราะเขาชอบ

Infinity ครับผมเพราะว่า เอ่อครับสิ่งทำรอไว้เมื่อคืนนะครับ เบอร์แปดแล้วก็ได้เบอร์แปดจริงๆครับผมก็

สุดท้ายก็ได้จริงๆครับผมก็เป็นเบอร์ที่ตั้งใจ
แล้วก็เบอร์ที่ถูกใจมากครับผม
ไปดูผู้สมัครจากพรรคก้าวไกลครับส่วนใหญ่บอกว่า
อยากจะได้เบอร์เก้าเอ้าทำไมอะ
ก็สอดคล้องไงมันไปพ้องกับก้าวไกลไงครับ
นี่แหละฮะเขาบอกเดี๋ยวจะได้หาเสียงง่าย
อย่างนายเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรเป็นผู้สมัครสสเนี่ยนะครับ
โอ้โหพอได้เบอร์เก้าออกมาเท่านั้นแหละ
นั้นแหละครับ ผมได้อันดับที่ สิบสาม คือผมได้เบอร์เก้าครับทุกคน อันนี้ต้องบอกเลยสาธุ เชื่อไหมครับผมมองทะลุเลขเก้าแน่นอน โอ้ จริงๆด้วยนะครับ

ส่วนคนที่แบบว่าจำง่ายที่สุดแล้วใครๆก็อยากได้
เบอร์หนึ่งใช่ไหมนายนัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์ผู้สมัครสอสอ
จากพรรคเก้าไกลอีกคนยิ้มแป้นเลยครับเพราะว่าได้เบอร์หนึ่งฮะ
เบอร์หนึ่งก็แหม่ต้องชูนิ้วนี้แหละนะครับ
ส่วนดรถิติเชษนุชชนาธิ์นะครับ

วันนี้ภาพรวมของการรับสมัครสอสอแบบแบ่งเขตของกรุงเทพมหานครเนี่ย
ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเป็นที่น่าพอใจ
ทุกคนเคารพกฎกติกาเป็นอย่างดี
มีเพียงผู้สมัครบางคนคือเอกสารไม่ครบ
ก็ จะต้องไปให้ ทบทวนเรื่องของเอกสารมาใหม่
โดยเฉพาะใบรับรองจากหัวหน้าพรรคครับ
จะต้องทำเป็นเอกสารกลับมาแล้วยื่นสมัครใหม่นะ
แต่ที่น่าเป็นห่วง น่าเป็นห่วงตอนผมไปจัดรายการสดผมก็เตือนไป
คือการเอารถขบวนแห่ออกเนี่ย
คือถ้าเปิดเพลงเพื่อที่จะประกาศเชิญชวนให้เลือก
สอสอเบอร์ไหนมันทำได้นะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่มันมีการลักษณะเข้าข่าย
ร้องลำทำเพลงเป็นมหรสบระวังให้ดีนะครับ